ทีนี้ยังอยู่ที่ฉะเชิงเซาค่ะมีอีกแล้วกระสุนปริศนาตกใส่บ้าน
ดีนะเขาไม่เป็นอะไรนะคะคือคุณป้าท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขานั่งอยู่หน้าบ้าน
นั่งคุยอะไรกันอยู่อยู่ได้ยินเสียงดังขึ้น
กระสุนตกอยู่ที่หลังอะอ่าเนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ
นี่คือที่พื้นที่หมู่ห้าตำบลบางตินเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นางสิริลักษณ์โชตนาอายุเจ็ดสิบปีค่ะเขาบอกเขานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่ดีกระสุนมาเลยเนี่ยค่ะ
กระสุนที่เจอเป็นขนาดจุดสองสองนะคะก็ตกอยู่หน้าบ้านหนึ่งนัด
พอตรวจสอบดูรอบบ้านก็มีรอยกระสุนที่ประตูหน้าบ้านเล็กน้อย
ครับคุณสิริรักษ์เนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งคุยอยู่กับน้องสาว
นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะหันหลังให้ประตู แล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังที่ประตู
แล้วก็เจ็บด้วย แล้วก็รู้สึกเจ็บแป๊บที่หลังเนี่ยค่ะ ครับ
พอลุกขึ้นยืนปุ๊บหัวกระสุนตกลงมาปั๊บเนี่ยเธอเจ็บนะคะอืม
เธอก็ร้องตะโกนถามหาตัวคนยิงปืนแล้วก็สักพักหนึ่งได้ยินอีก
ได้ยินเสียงปืนดังมาอีกสองนัดแล้วก็เงียบไปอะค่ะ ครับ
ป้าไม่รู้มันมายังไงแต่มันก็ได้ยินเสียงว่ามันมาโดนข้างฝาเนี่ย
แล้วมันก็มาโดนหลังป้า ก็ไม่ใช่เพราะป้าแกนั่งตรงนี้ถ้ามัน
ทีนี้ก็เข้าไปดูหลานว่า จะเข้าไปดุหลานนะเพราะหลานมันอยู่ในบ้าน
ว่ามึงคว่างอะไรออกมาโดนหลังป้าพอดีน้องสาวเนี่ย ไปไหนแล้วล่
เขาอยู่ตรงนี้เขานั่งก็นั่งคุยกันกับน้องสาวอะ
อันนี้นี่นี่ลูกปืน ครับ ค่ะ แล้วมันก็กิ้งไปหาน้องสาว อ่าแล้วเราก็จะดุหลานนะน้องสาว
เฮ้ยเจ๊ลูกปืน เราก็เลยหันมาแล้วก็ได้ยินอีกสองที
พอได้ยินอีกสองทีเราก็ลุกขึ้นแล้วเราก็ตะโกนบอกว่าใครว่ายิงปืน
แล้วเราก็เดินออกไปดูรอบเนี่ย ไปตรงร้านค้าก็ไปถามร้านค้า
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็เลยเก็บกระสุนปืน
เพื่อเป็นหลักฐานนะคะก็ตรวจสอบดูรอบบ้านก็เตรียมหาวิถีกระสุนนะคะ
ว่ามาจากไหนก็ต้องนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
มันมีอีกแล้วกระสุนปริศนาแบบนี้ค่ะ
ไม่น่ายากหรอกครับเพราะว่ามันก็ยิงอยู่แถวพื้นที่นั่นแหละนะ
แล้วโชคดีที่มันไป โดนประตูโดนกำแพงก่อน
ใช่ถ้ามาโอ้โหมาเต็มนี่แย่เลยนะค่ะ